ค่ะคุณผู้ชมเกะกะกองถ่ายวันนี้อ้อมพามาบุกกอง เอ็ม วี ของนักร้องลูกทุ่ง
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้อ้อมพามาบุกกอง เอ็ม วี ของนักร้องลูกทุ่งอีสานอินดี้ร้อยล้านค่ะ

กับซิงเกิ้ลใหม่ที่ชื่อว่าพอได้เปล่า

ทำยังไงทำให้เธอลองหันมาได้ไหมคะ

หมอลำไยสวัสดีค่ะ

หมายความว่าตอนนี้สวยพอหรือยังสำหรับเธอ
อะไรอย่างเงี้ย ก็สวยพอหรือยังคะ?

เอาเป็นท่อนฮุกแล้วกัน ยกสะโพกก่อนหนึ่งครั้ง เอาข้าวใส่ใส่พอได้เปล่าอยากอยู่ข้างทางอยากอยู่ข้างเธอ เอาข้าวใส่ใส่พอได้เปล่า อ้าวจำเนื้อไม่ได้ อ้าวจำเนื้อไม่ได้
เขาเขาใสใสพอดีเปล่าไม่อยากอยู่ข้างทางอยากอยู่ข้างเธอ
เขาเข้าใสใสพอได้เปล่า อยากให้คำว่าเราติดทวิตเตอร์
ระหว่างรอสาวลำไยเข้าซีนอยู่เราก็จะมาแกะท่ากับเหล่าแดนเซอร์แทน

เอาข้าวใส่พอได้เปล่า ไปค่ะคุณผู้ชม

คือดันไม่ต้องหยุด เห็นแล้วสะดุดมันอยากสละโสดกะโลผ้าโล